เรื่องของสภาพอากาศนะคะฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เดี๋ยวให้ไปดูนาทีชีวิตที่ทางกู้ภัยไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะที่สระบุรี
คือเขาไปเที่ยวกันเป็นคลองอะนะคะคลองมะเดือเป็นลำทาน
แล้วตอนไปเที่ยวตอนเล่นน้ำอะก็ไม่มีอะไรครับ
อยู่กันกลางน้ำโอ้โหน้ำมาแรงแล้วเปลี่ยนสี อ่า
น้ำเปลี่ยนสีเราเตือนกันอยู่บ่อยเชื่อว่าคุณผู้ชมทราบกันอยู่แล้วแหละ
เวลาน้ำเปลี่ยนสีมันหมายถึงว่าน้ำป่ามาต้องระวังต้องรีบขึ้นฝั่ง
แต่นักท่องเที่ยวที่อยู่กลางน้ำคือขึ้นกันไม่ทันกลับเข้าฝั่งไม่ได้คือน้ำมาเร็วมาแรงมากอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องไปช่วยเหลือมีเด็กด้วยนะคะมีเด็กที่เล่นน้ำอยู่ด้วยเดี๋ยวลองไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
Baby, you're just hard to see the. I put the record on, wait till I hear ขวัญเอ้ยขวัญมา

นี่ค่ะไปช่วยเด็กครับ
ก็ต้องพูดกันเลยในคลิปขวัญเอ้ยขวัญมา
คือตกใจกันค่ะก็ต้องไปช่วยเหลือ
นี่เป็นวินาทีชีวิตจริงคุณผู้ชมดูน้ำนะคะ
คือมาเร็วมาแรงแล้วก็เปลี่ยนสี
ทางกู้ชีพตำบลสาริกาสว่างอริยะนครนายก
ที่ป้องกันและบรรเทาสาธนภัยอบตสาริกา
ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวตามที่เห็นในคลิปนี้ก็เป็นสิบคนนะคะ
มีเด็กด้วยเห็นไหมคะไปติดอยู่กลางลำทานกลับเข้ามาไม่ได้
นี่คือลำทานคลองมะเดือในพื้นที่หมู่หนึ่ง
คือน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ไหลเชี่ยวมากค่ะ
นักท่องเที่ยวที่อยู่กลางลำทานกลับเข้าฝั่งไม่ได้จริง
พลเมืองดีที่เขาอยู่บนฝั่งอยู่แล้วเขาก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย

นี่กลัวว่านักท่องเที่ยวจะได้รับอันตรายก็เนี่ยค่ะใช้เชือก

ผูกกับต้นไม้แล้วก็ให้โรยตัวให้เกาะเชือกกัน
แล้วคุณผู้ชมสังเกตนะคะน้ำมันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยจริง
นี่ค่ะก็ช่วยได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ทยอยเดินเกาะเชือกกลับเข้าฝั่งแล้วก็ใส่ชูชีพกันด้วยเห็นไหมคะ
คืออาจจะเห็นว่าน้ำแค่เอวแต่ว่าถ้าไม่มีเชือกไม่มีคนช่วย
ถูกซัดไปนี่ยุ่งเลยนะฮะ คุณผู้ชมดูนะคะขนาดจับเชือกอยู่นะคะ ครับ
คือตัวยังแบบลอยไปกับน้ำลอยไปกับกระแสน้ำนะคะ
โอ้โหน่ากลัวค่ะคือหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุ
เขาบอกว่าตอนที่ลงเล่นน้ำน้ำยังใสปกติค่ะ
แล้วน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็แรงขึ้น
กลับเข้าฝั่งไม่ได้จริงจริงนี่นะคะคือถ้ากลับมาเองเนี่ย
มันอันตรายมากเพราะดีที่คนที่เขาอยู่บนฝั่ง
เขาแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนได้อย่างปลอดภัย
ครับ มันเพิ่มเป็นสีแดง เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับ ตอนนั้นท่านอยู่
กี่คนครับตอนนั้นสี่คนครับแล้วที่เห็นอยู่เยอะเยอะนี่
คือคนละกลุ่มกันเหรอครับ ครับ ตอนนี้ปลอดภัยนะครับ
คลองมะเดือนี่มีข่าวบ่อย คือถ้าท่านจำได้ก็ที่รถออฟโรด ค่ะ
จะขับผ่านแล้วก็กระเด้งกระดอนไปแล้วคนตกลงมาจากแร็กบนหลังคาอยู่คนหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะกระแสน้ำก็จะแรง อันนี้คือตอนนู้นเมื่อเดือนก่อน
นะฮะ แล้วก็ตกตอนนั่งบนแหลกหลังคา ใช่ที่เราเตือนว่าเวลานั่งรถในลักษณะ
แบบนี้ต้องระวังยังดีที่ผู้หญิงคนนี้ที่ร่วงตกลงมาไม่เป็นอะไรมากนะคะ
ลุกขึ้นมาได้เมื่อวานมีรถจี๊บอีกคันหนึ่ง
น้ำท่วมห้องเครื่องเลยฮะ ต้องหารถเอาสลิงมาดึงขึ้นไป จมไปเลยอะ
แต่โชคดีที่สองคนมากับรถไม่เป็นอะไรนะฮะสุดท้ายเนี่ยรถไป
จะไปผ่านอีกคลองหนึ่งคลองมะเดือเขามีหลายคลองนะฮะ
คลองหนึ่งแล้วไปถึงคลองสาม
ทีนี้ไปล้มคว่ำทีนี้รถพังเลยนะฮะ